คุณผู้ชมฮะช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะครับ
ครอบครัวนี้ก่อนหน้านั้นมีผู้เป็นพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่ตอนนี้พ่อป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายแล้ว
ตัวลูกชายวัยสิบสี่ปีก็เลยต้องทำงาน

ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับก็เดินทางไปที่บ้านของเด็กชายวัยสิบสี่ปีนะครับ
ที่บ้านดอนหวายที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ไปพบกับเด็กชายรัฐศาสตร์สารคล่องหรือว่าน้องจูนนะครับ
กำลังดูแลพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
จูนเล่าให้ฟังนะครับว่าบ้านหลังนี้อาศัยกันอยู่ห้าคน
ก็จะมีพ่อนะครับมีแม่มีคุณตามีพี่ชายแล้วก็ตัวของเขาเอง
ทุกวันนี้นะครับจูนก็ต้องดูแลพ่อที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย

ส่วนผู้เป็นแม่นั้นพิการเป็นใบ้พูดไม่ได้มาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืด
คุณตาวัย แปดสิบสอง ปีป่วยด้วยโรคชราร่างกายไม่แข็งแรงแล้วก็หลงหลงลืมๆแล้วนะครับ
จูนบอกว่าเมื่อก่อนพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานรับจ้างทั่วไป
ส่วนแม่นะครับก็รับจ้างร้อยพวงมาลัยได้ค่าแรงพวงละสามบาทนะครับ
ส่วนพี่ชายก็จะเป็นลูกจ้างอยู่ที่อู่ซ่อมรถ
ส่วนจูนเองก็เรียนหนังสือครอบครัวตอนนั้นถามว่าลำบากไหม
ก็ลำบากนะแต่ก็ยังพออยู่ได้ยังสู้กันไหว
กระทั่งเมื่อสองปีก่อนนะครับพ่อของจูนก็ป่วยจนไม่สามารถทำงานได้
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงส่วนแม่นะครับก็รับจ้างร้อยพวงมาลัย
ก็ไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนหลังแม่ก็มีโรคประจำตัว
ก็คือหอบหืดด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้ฮะ ทางน้องจูนเองก็ไม่ได้เรียนต่อ
จบแค่ชั้นปหกก็เลยรับจ้างร้อยพวงมาลัยอยู่ที่บ้านแทนแม่
เพราะอย่างน้อยก็จะได้ช่วยพ่อแม่ในการดูแลพ่อแม่แล้วก็คุณตาอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
แล้วก็จะเป็นการหาเงินอีกทางหนึ่งด้วยส่วนพี่ชายตอนนี้ตกงานครับ
เพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าก็ต้องไปทำงานรับจ้างเก็บพริก
ได้วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ไม่ได้ทำทุกวันนะ ทุกวันนี้นะครับ
ที่ยังอยู่ได้เนี่ยเพราะว่ามีผู้นำชุมชนมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยอบต.
แล้วก็มีอสมเข้ามาให้การช่วยเหลือทั้งเรื่องของของอุปโภคบริโภค
และสิ่งต่างที่พอจะช่วยกันได้นะครับ
ทีนี้หน่วยงานเขาก็อยากจะวิงวอนขอผู้ใจบุญแล้วครับช่วยเหลือครอบครัวของน้องจูนหน่อย
ตอนนี้สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะครับ
เพราะว่าในแต่ละวันพ่อของน้องจูนต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนี้อย่างน้อยวันละสามชิ้น
ทางครอบครัวไม่มีเงินจะซื้อผ้าอ้อมแล้วเพราะว่าลำพังแค่ค่ากินอยู่ก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับ
ก็เลยอยากให้ผู้ใจบุญช่วยเหลือบริจาคมาด้วยนะครับ
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือตามที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
ที่บ้านเล็กที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่ สาม ที่บ้านดอนหวายที่ตำบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
โทรศัพท์ไปสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด นะครับ